สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับร่วมกับบริษัทไดกินอินดัสทรีจำกัด
สองพันยี่สิบสาม ครับระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
พบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแข่งขันกันวันที่ ห้า สิงหาคมนี้
ณราชมังคลากีฬาสถานนะครับ นายพริศสุภาพงศ์
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ยืนยันว่า
มีแผนรองรับหากฝนตกโดยได้มีการประชุมกับกกท.
เตรียมฟื้นฟูย่าที่เป็นหลุมบริเวณขอบสนามแล้วก็หน้าโกนะครับ
พร้อมเพิ่มกำลังพลอุปกรณ์ช่วยรีดน้ำให้มากขึ้นสำหรับวันแข่งขันด้วยครับ